เหรียญทองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะ

มุมมองคุณแชมป์เป็นหนึ่งคนไหมที่ด้อยค่าซีเกม
ดังนั้นมันก็ต้องกลับมาถามแฟนบอลชาวไทยแหละครับว่า
เรามองทีมชาติไทยเนี่ยเป้าหมายสูงสุดของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตร
เจอกันทุกวันพฤหัสบดี สองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์

ผมมีโอกาสพูดคุยกับคุณแชมป์กรวีปริศนานันทกุล
รักษาการประธานบริหารบริษัทไทยลีกจำกัด
สมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาเคยทำสโมสรอ่างทอง
ซึ่งก็เป็นสโมสรที่เขาบริหารจัดการทีมมา
แล้วก็เป็นคนในวงการฟุตบอลมาก่อนนะครับ

และที่สำคัญเองเนี่ยในวันนี้นะครับ
เขามีหน้าที่ในการประสานแทบจะสิบทิศเหมือนกัน
ในการเป็นคนกลางเพื่อพูดคุยเจรจากับผู้ใหญ่
จากทั้งสโมสรทีมชาติและก็สมาคม
เพื่อจัดการปัญหาต่างที่เกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมลีก

ที่ทำให้การแข่งขันเนี่ยมันดำเนินการไปแบบไม่สะดวกสบาย
แล้วก็แน่นอนครับปัญหาทุกอย่างมันมีการแก้ไขที่ทั้งถูกใจ
และไม่ถูกใจสโมสรสมาชิกไม่ถูกใจแฟนฟุตบอลไม่ถูกใจผู้สื่อข่าว
เราก็จะมาเคลียร์กันในฐานะคนในวงการเดียวกัน
เถียงกันก็จริงนะครับ สู้ กันก็จริงแนวทาง ที่เราได้

ทุกคนก็มีสิทธิ์จะได้พูดและมีสิทธิ์ที่จะเห็นต่าง
และก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงในมุมมองของตัวเองนะครับ
ไป พูดคุย กับ คุณแชมป์กรวี ปริศนานันทกุลกันครับแต่ผมไม่มีอะไรนะกับพี่บับเบิ้ลนี่ผมก็แบบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยนะ
แบบถามได้ไม่ได้แบบติดใจอะไรเลยไม่มีเลย
โพสต์ไปเนี่ย จุดมุ่งหมายตอนที่โพสต์ timing มันผิดไปนิดนึง
แต่วันนี้เราคุยกันเนี่ยแลกเปลี่ยนกันดีกว่า
มุมมองคุณแชมป์เป็นหนึ่งคนไหมที่ด้อยค่าซีเกม
หรือคิดว่ามันไปด้วยกันได้ในสภาพแบบไหน
ผมคิดว่าในมุมของสมาคมในมุมของลีกนะครับ
ไม่มีใครด้อยค่าซีเกม อันดับแรกก่อน
เรารู้ถึงความสำคัญของการที่ไปประสบความสำเร็จในเวทีระดับภูมิภาค
เรารู้ครับไม่ใช่ไม่รู้นะครับแล้วไม่มีการด้อยค่าไม่ใช่เลย
แต่เป้าหมายและการวางลำดับความสำคัญของความสำเร็จของซีเกมต่างหาก

ในมุมของคนหนึ่งอาจจะบอกว่าความสำเร็จของซีเกมมีอย่างเดียว
ถ้าจะประสบความสำเร็จต้องเหรียญทอง
แต่ในมุมของผมผมอาจจะมองว่าเฮ้ยเหรียญทองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะ
แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่คำถามที่ต้องตามมาคือ
เราเอาอะไรไปแลกกับเหรียญทองนั้น
ถ้าเราบอกว่าเราไม่มีเกมการแข่งขันอะไรเลยแน่นอนเป้าหมายของเราก็คือต้องเป็นเหรียญทองเท่านั้น
แต่วันนี้เราเอาเหรียญทองเนี่ยเราแลกกับอะไร
ซึ่งถามว่าเราขยับให้ไหมสุดท้ายก็มีการพูดคุยกัน
ที่จะต้องไปเตรียมสำหรับการไปแข่งช่วงต้นเดือนมิถุนา

ผมคิดว่านั่นคือความสำเร็จที่น่าจะได้มากกว่า
และผมมั่นใจว่าด้วยศักยภาพของนักกีฬาที่เรามี

ยอมรับไหมว่าโปรแกรมลีกในสอง ฤดูกาลอืม

มันเป็นการจัดโปรแกรมที่ผิดพลาดส่วนหนึ่ง

ซึ่งถามบอกว่าเราจัดและเราหลบหลีก
ทุกสุดสัปดาห์ก็เดือนหนึ่งสี่ครั้ง

เราอาจจะต้องเตะเดือนนึงเนี่ยอาจจะต้องเตะถึงแปดนัด

นักกีฬาที่จะต้องสุดท้ายก็ต้องไปเล่นให้กับทีมชาติอยู่ดีเนี่ย

มันไม่ใช่แค่ปัจจัยแค่ตัว เราคนเดียวหรือฝ่ายจัดด้วยนะครับอืมครับ

จริงโอลิมปิกกกทแล้วก็สมาคม

มันก็ต้องทำงานร่วมกันแบบนี้อยู่แล้ว
เราเข้าใจในความคาดหวังของโอลิมปิกประเทศไทย
เข้าใจความคาดหวังของกกทในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนสมา

เขาให้งบลงมาปีนึงเขาให้งบมาฟุตบอลเนี่ยได้เป็นร้อยล้านนะครับ
แต่ผมมองอย่างนี้ครับว่าเรามองความสำเร็จของการไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเนี่ย

โลกของฟุตบอลเนี่ยนอกจากโอลิมปิกแล้ว
ระหว่างไปแข่งขันโอลิมปิกกับไปแข่งขันฟุตบอลโลกเนี่ย

ถูกไหมมันคือรายการฟุตบอลโลกที่มันเป็นใหญ่ที่สุด
การที่เราไปร่วมการแข่งขันในระดับโอลิมปิกได้

แต่อย่างไรก็ตามเรามีส่วนที่

ถ้าเป้าหมายสูงสุดของผมก่อนผมตาย
ผมหวังว่าผมจะได้เห็นทีมชาติไทยไปแข่งฟุตบอลโลกนะครับ
ไม่ได้บอกว่าอยากเห็นทีมชาติไทยไปประสบความสำเร็จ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

มันมีช่วงเวลาที่มันเหลื่อมกันอยู่ การใช้ตัวผู้เล่นสำหรับสองทัวร์นาเมนต์ทีมชาติไทยชุดใหญ่
แล้วก็น่าจะมีการวางแผนที่ดีอยู่แล้ว และตอนนั้นเนี่ยลีกจบนะครับไม่มีคือไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการเลือกตัวผู้เล่น
ก็น่าจะทำให้ได้ตัวผู้เล่นที่ไปเล่นกับทีมชาติทั้งสองชุดเนี่ยเป็นตัวที่สมบูรณ์มากที่สุด

เรารู้ว่าลีกทั้งหมดที่แข่งในปลายทางสุดท้าย
มันเพื่อที่จะเอานักกีฬาไปเล่นทีมชาติทั้งนั้นแหละ

เราก็พยายามหลบให้หมดเป็นช่วงพักเบรกของเลขแรก

และเรายินดีที่จะสนับสนุนการทำงานของทีมชาติ
ทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องไม่ไปกระทบ

เสียจนสโมสรเนี่ยรับไม่ได้

มุมนี้คุณแชมป์คิดว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้ไหม

แล้วผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะในในประเทศไทย

เราทุกคนแฟนบอลทุกคนก็ยอมรับนะครับว่า
มันช่วยให้เกมเนี่ยมันสะอาดมากขึ้นจริงๆ

ปัญหาเหล่านี้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ

เราก็มีการพูดคุยกับกับฝ่ายผู้ตัดสินนะครับ

พอดีกับจำนวนแมตช์ที่เกิดขึ้นเลย
แผนในช่วงของการปิดฤดูกาลนี้
จนไปถึงเตรียมสำหรับฤดูกาลหน้า
เราก็มีการ หนึ่ง เพิ่มจำนวนของผู้ตัดสิน

จากความผิดพลาดของผู้ตัดสินกับการใช้ วี เอ อาร์ เนี่ยมันจะลดน้อยลงนะครับผม
ผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น ลีกที่รองลงไปก็ยังมีกติกาบางอย่างที่ไม่น่า พลาดแล้วก็ พลาด อืม ครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าในโดยเฉพาะยิ่งในไทยลีกสาม
นะครับเราใช้ผู้ถือสิทธิ์หน้าใหม่เนี่ยเข้ามาทำหน้าที่เนี่ยเยอะมาก

แต่อย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับ
ผมเนี่ยอยู่กับท่านนายกสมยศมา
ปีนี้ก็ปีที่ หก ปีที่ เจ็ด แล้วนะครับ
ปีนี้เนี่ยมีแต่เรื่องของผู้ตัดสินที่แบบ

ประสบการณ์กับเกมเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับ
ซึ่งถ้าเลือกกันระหว่างสองปัญหานี้เนี่ย

มันมีทิศทางที่มันเอออย่างน้อยเนี่ย

แต่เราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย
มันเก่งเท่ากันภายในปีเดียวได้

ก็คือเราสามารถที่จะสร้างผู้ตัดสินหน้าใหม่เนี่ย
เข้ามาในวงการกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้มากแค่ไหน

เรามีผู้ตัดสินที่ไปประสบความสำเร็จ
ในเวทีระดับทวีปเนี่ยเพิ่มมากขึ้น

หลังจากที่เรามีการสร้างพุทธศิลป์เพิ่มมากขึ้นเนี่ย
เราเป็นความหวังของทวีปเอเชีย

ทำหน้าที่ในระดับทวีปมากยิ่งขึ้นได้
ทำงานอยู่สองหมวกนะครับครับ

หมวกหนึ่งมาที่กีฬานะครับ
จุดหนึ่งที่คิดว่าตัวเองทำงานแล้วแบบ
มันเป็นความท้าทายจนผ่านมาได้เนี่ยครับ
ปีแล้วอย่างนี้คุณแชมป์คิดว่าตัวเองมีจุดแข็งอะไรครับ?
อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในตำแหน่งของของการเมืองด้วยนะ
มันก็เลยทำให้ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่

เราก็มีความคุ้นหน้าคุ้นตากัน
มันก็จะอาจจะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาส
เวลาที่จะไปพูดคุยกัน
ไปขอเรื่องนั้นเรื่องนี้กันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ทำให้มันคุยกันได้ง่ายขึ้น
อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นที่เป็นข้อดี
ปัญหาบางเรื่องที่มันดูใหญ่นะ

มันก็เลยทำให้การทำงานในหลายเรื่อง
ในการขอความร่วมมือต่างๆกับสโมสรเนี่ย

มันมันเป็นข้อดีที่ทำให้ลีกเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้
เหนื่อยไหมที่เป็นคนกลาง

ครับ พยายามที่จะมองในมุมของคนอื่นเนี่ยมาก

แน่นอนในฐานะที่เป็นคนกลางเนี่ย
ผมไม่เคยใช้อำนาจของการที่เป็น

นั่นไม่ใช่วิธีการทำงานของผมนะครับ
แต่เราพยายามที่จะพูดคุยแล้วก็หาทางออก

แต่พอที่จะเออเจอกันตรงกลางได้นะครับ

คนหนึ่งเสียสละอย่างหนึ่งนะคนหนึ่งถอยนิดนึงนะ

ผมก็คิดว่ามันพอพอที่จะทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้
กับมุมของสื่อผมก็บอกกับพี่เจเลยแล้วบอกกับพี่ๆสื่อคนอื่นๆด้วยนะครับครับ
ไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับผมเข้าใจบางทีเนี่ย
เราเจอกันตามงานเจอจะสัมภาษณ์เจอจะถามคำถาม
บางทีแบบเฮ้ยเกรงใจโอ้โหเฮ้ยกูถามแรงไปเปล่าวะ
ผมผมคิดว่ามีน้อยมากๆในคำถามที่ผมไม่สามารถที่จะพูดได้
ถามว่ามีไหมมีที่ไม่พูดเนี่ย
เพราะมันไม่ใช่ว่าไม่มีคำตอบนะครับ มี
แต่บางทีที่มันตอบไปแล้วมันกระทบกับคนอื่นเนี่ย
ผมก็ไม่อยากทำผมไม่ใช่ผมไม่ใช่สไตล์นั้นนะครับ
ดังนั้นโดยส่วนตัวไม่มีอะไรนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อสำนักไหนอะไรก็แล้วแต่

มาซะจนแบบเออเอาส่วนตัวมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมก็ขอแบบเลี่ยงที่จะไม่ตอบไปก็เท่านั้นเอง
อีกหนึ่งเรื่องครับมันมีการประกาศของสมาคม

ทุกสโมสรเนี่ยเขาก็เข้าใจนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเนี่ยที่ต้องไปบอกกับสโมสร
หนักใจมากเพราะเข้าใจครับ ผมก็เคยทำทีม ผมรู้ว่าเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจากสมาคมเนี่ยมันมีความหมายกับสโมสรมากแค่ไหน
ปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับทั้งฤดูกาลเนี่ยเราได้รับผลกระทบมาก่อนแล้ว
นะครับค่าลิขสิทธิ์มันไม่ได้ลดลงปีหน้านะครับมันลดลงมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ต่อเนื่องมาถึงปีนี้ใช่ใช่ มันติดลบมาตลอดเลยครับ
สมาคมเนี่ยก็แบกมาโดยตลอดนะครับเราเจอกับภาวะขาดทุน จนเราดูแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราแบกปีหน้าอีกเนี่ยเราคงไม่ไหวแล้ว
ปีนี้เนี่ยถึงแม้เราจะแบกขนาดไหนก็ตามนะครับเราลดทุกอย่างนะครับ จนเพื่อที่จะให้เงินสนับสนุนในฤดูกาลนี้
ก็เหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ใช่ครับแต่สองปีนี้
มันจะเสียหายแล้วนะครับกับทั้งวงการเลยไม่ใช่เฉพาะกับสโมสรอย่างเดียวแล้ว
แต่ฟุตบอลเนี่ยมันจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้แล้วนะครับตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เป็นตัวเลขที่เราคิดว่าเราจะพยายามให้มันไปกระทบกับสโมสรเนี่ย
ให้น้อยที่สุดเป็นหน้าที่ของสมาคมเป็นหน้าที่ของไทยลีก
เป็นหน้าที่ของแพลน บี ในฐานะที่เป็นผู้ที่ถือลิขสิทธิ์นะ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ที่ต้องไปหาลิขสิทธิ์อื่นผลประโยชน์อื่นเนี่ยเพื่อที่จะมาเติมให้กับสโมสรนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังทำงานเรื่องนี้กันอยู่ เพื่อที่จะทำอย่างไรที่จะลดภาระการขาดทุน
และผมเชื่อว่าด้วยศักยภาพของท่านนายก ด้วยศักยภาพของกีฬาฟุตบอลไทย
ผมเชื่อว่าเรามันมีมูลค่ามากกว่านี้นะครับแล้วทุกฝ่ายเนี่ยก็พยายามทำงานกัน
เพื่อที่จะทำให้มูลค่าที่แท้จริงของมันเนี่ยกลับมานะครับ
แต่ในช่วงนี้มันมีความจำเป็นจริงๆก็อยากที่จะให้ทุกสโมสรเนี่ย
ได้อดทนกันสักนิดหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าเมื่อเราผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ
ช่วงวิกฤตของโควิดไปได้เนี่ย มันจะกลับมา